บอกสั้นถ้าไม่กลัวผี
ตามมา

อันนี้คาเฟ่หรือบ้านผีสิงคะคุณ

คุณดูทางขึ้นบันไดไปโอ้
คืออาบอกพี่กัดความหลอนกันนิดหนึ่งก่อน

อยู่หลังสถานีรถไฟสุราธานี
ตึกเก่าธนาคารธนชาติ

ร้านนี้ตั้งอยู่ชั้นสองของตัวตึกนะคุณ
ความรู้สึกของการไปร้านนี้

ถูกมัดรวมมาไว้ที่นี่ที่เดียวแล้ว

ผีมีเยอะมากไม่ว่าจะเป็นผีตานี

และผีทะเลอย่างคุณชนะก็มี

ใช่ถ้าคุณไปที่นั่นจะมีผีทะเลทันทีเลย
แต่ตอนนี้ที่นี่ไม่มีนะคะยังไม่มีผีทะเลนะคะ
เจ้าของร้านเนี่ยเขาบอกว่าเขาเอา

แล้วก็สร้างบรรยากาศในคาเฟ่ให้เป็นไฟแบบ

ลงเรามากี่คนงงเห็นไหมคือกินกินไป
ใจเฮ้ยใครกินน้ำเราอ๋อโต๊ะข้างหยิบผิดอะไรอย่างนี้ก็มี ก็นึกว่าเรื่องของผี
แต่คุณค่ะใครที่เบื่อคาเฟ่แบบเดิมอยากเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนแนวมาสัมผัสคาเฟ่แนวหลอนแบบนี้
อยากให้แวะไปพิสูจน์จิตกันหน่อยว่าจิตใครจะแข็งจิตใครจะอ่อน
ไปคาเฟ่นี้เขามีคำเตือนนะคุณ ตอนเข้าอะคุณนับจำนวนคนให้ดีนะ ยังไง เออ
เพราะว่าตอนออกจากร้านไม่แน่ใจเหมือนกันว่าออกมาเกินหรือเพื่อนหาย
ต้องดูนะบางคอมเมนต์เขาว่าอย่างนี้เอาให้ชัวร์นะ

สัตว์เพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุก เขาบอกว่าตั้งเพื่ออะไรรู้ไหม

เกิดอะไรขึ้นเราจะได้ไม่ตกใจ

เราได้แผ่เมตตาไปแล้ว
เอาจริงดิฉันว่านะแผ่เมตตาไม่พอ
ต้องตั้งเสียงโทรศัพท์มือถือเป็นคาถาชินบัญชร

เพราะว่าท่องเองไม่ไหวยาวนะคะ
แต่ก็เป็นไอเดียการแบบทำร้านเก๋ที่เอามาฝากกัน

ผมไม่ใจไม่ถึงผมปัด ผมไม่ไป